ฝนมางูมาตัวเงินตัวทองมา
เห็ดก็มาเพราะเราชอบบอกอย่างนี้นะ
ฝนมาทีไรจะเห็นงูกับเห็ดนะฮะ
ที่จังหวัดแพร่เห็ดขึ้นเต็มสนามกีฬา

เขาแชร์ภาพนี้บนเฟซบุ๊คกันเยอะเลย
ทีมข่าวของเราก็ไปดูซิว่าเลขอะไรบ้าง
ไม่ใช่ไปดูว่ามีเห็ดชนิดพัน
อะไรบ้าง ควันอะไรทำไมมาขึ้นตรงนี้
เออนะเห็ดขึ้นเต็มสวนแบบนี้นะครับ
นี่แหละฮะภายในสนามกีฬาจังหวัดแพร่นะฮะ
มีดอกเห็ดออกเต็มสนามย่าเลย

พร้อมกับถ่ายรูปแล้วก็แชร์ในโลกออนไลน์นะฮะ

แชร์ว่าว่าน่ารักหรือแชร์ว่าตีเป็นตัวเลข
ว่ากันไปนะฮะแล้วแต่แล้วแต่มุมมองไงคุณ

วงกลม ผมมองเป็นเลขศูนย์เอาสินะฮะรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่

จะให้ผู้เชี่ยวชาญเรื่องพืชมาตรวจสอบ
เห็ดนี้มีชื่อเรียกว่าเห็ดกวาดคลิปเขียว
เป็นเห็ดมีพิษซะงั้นนะฮะ
แต่มีความสวยงามใต้ท้องเห็ดเมื่อบานเต็มที่จะมีคลีบออกมา
และพอแก่เต็มที่จะกลายเป็นสีเขียว
จึงให้หอกระจายข่าวประกาศเตือนอันนี้ต้องเตือนกันนะฮะ
ชาวบ้านห้ามนำเห็ดนี้ไปรับประทานเด็ดขาด
เห็นขึ้นมาขาวบนสนามแบบนี้อย่าเอาไปทาน
สำหรับสนามกีฬาแห่งนี้สร้างขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อย
เป็นสนามย่าเขียวขจีมีการบำรุงรักษา

เมื่อมีฝนตกลงมาก็อาจจะเกิดเชื้อลา
จึงทำให้เห็ดออกดอกได้ดีไงคุณ
แต่ที่ผ่านมายังไม่เคยเกิดปรากฏการณ์แบบนี้ขึ้น

ชาวบ้านส่วนใหญ่ที่มีความเชื่อเรื่องของโชคเรื่องของดวง
เรื่องที่ดีบอกว่าจะนำโชคลาภมาให้จังหวัด
พากันเก่งเป็นตัวเลขเด็ดเช่นเคย
สนามกีฬานี้สร้างขึ้นมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะครับ
ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เขาสร้างขึ้นมาคุณ
ปีอะไรนะคะ ว่าไปนั่น โอ้โห สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ คุณนับเห็ดได้กี่ต้นล่ะ นับทันไหมล่ะ
ไม่ทันถ้าจะให้นับสปอร์นี่ยิ่งยากไปกันใหญ่เลย

ก็เป็นเรื่องแปลกในช่วงหน้าฝนนะคะ